ดูเรื่องกฎหมายกันบ้างนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติต้องใช้เวลานานถึงเจ็ดชั่วโมงเลย
ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติศุลกากรวาระที่สองแล้วก็สามนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะประกาศใช้เป็นกฎหมายเร็วนี้ด้วย
แต่ว่ายังคงมีการคงเรื่องของสินบนนำจับให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นแรงจูงใจอยู่
ส่วนบทลงโทษสำหรับผู้นำเข้าและส่งออกของเพื่อผ่านแดนก็จะเข้มข้นมากขึ้น
เนื้อหาในกฎหมายฉบับนี้มีทั้งหมด สองร้อยหกสิบสาม มาตรา
สาระสำคัญก็ได้เพิ่มกำหนดหลักเกณฑ์การนำของเข้าประเทศเพื่อผ่านแดน

และให้อำนาจพนักงานสุรกากรในการตรวจสอบมากขึ้น
โดยได้กำหนดเอาไว้ว่าในกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อ
ว่าของที่นำเข้าเพื่อการผ่านแดนหรือการถ่ายลำ
เป็นของที่มีไว้เพื่อก่อการร้าย
มีผลกระทบต่อความมั่นคง
แสดงถิ่นกำเนิดเท็จหรือว่าผิดกฎหมาย
ให้พนักงานสุรกากรมีอำนาจตรวจค้นของนั้นได้
โดยไม่ต้องมีหมายค้นและให้ริบ
เพื่อนำไปทำลายและไม่ให้นำกลับมาใช้อีก
ขณะที่บทลงโทษผู้ที่นำเข้าหรือส่งออกของ

เคลื่อนย้ายของออกไปจากคลังสินค้า

จากนี้ไปต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ปรับเงินสี่เท่าของราคาของแล้วก็ให้ริบของนั้นทันที
และหากผู้ส่งออกรายใดยื่นใบขนส่งสินค้า
เพื่อขอคืนภาษีอากรไม่ถูกต้องตามที่แสดงเอาไว้
จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน

หรือทั้งจำทั้งปรับและให้ริบของนั้นไว้เช่นกัน
ส่วนผู้ที่ขนถ่ายของที่นำเข้ามาใน
หรือจะส่งออกไปนอกราชอาณาจักร
เขตขนถ่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี

หรือปรับสามเท่าของราคาของ
และริบของนั้นให้ตกเป็นของแผ่นดิน
และถ้าผู้นำเข้าหรือส่งออกไม่มีเครื่องหมาย
หรือเลขหมายกำกับที่หีบห่อบรรจุ
ต้องถูกระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเช่นเดียวกัน
ส่วนประเด็นที่สมาชิกสนชอภิปรายกันมากที่สุด

คือประเด็นการจ่ายสินบนและรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
โดยในร่างของกรรมาธิการกำหนดให้หักค่าสินบนร้อยละสี่สิบจากการขายของกลาง
โดยแบ่งเป็นเงินสินบนร้อยละยี่สิบแล้วก็รางวัลอีกร้อยละยี่สิบ
จากกฎหมายเดิมที่เจ้าหน้าที่จะได้ค่าสินบนและของรางวัลนำจับร้อยละสี่สิบห้าจากการขายของกลาง
โดยสมาชิกสนชเนี่ยต้องการที่จะให้เป็นศูนย์เพราะเห็นว่าเป็นจำนวนเงินที่รัฐไม่ควรจ่าย
แต่กรรมธิการชี้แจงค่ะว่าถ้าหากตัดเรื่องเงินสินบนออกก็จะยิ่งทำให้เกิดการลักลอบนำเข้าส่งสินค้าที่ไม่สุจริต
จะไม่มีคนเป็นหูเป็นตาช่วยเจ้าหน้าที่ และส่วนใหญ่เจ้าพนักงานที่ทำหน้าที่ตรวจคลังสินค้า ก็ล้วนแต่เป็นพนักงานพลเรือน
การได้รับสินบนและรางวัลจึงเหมือนเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งค่ะ
กฎหมายอีกหนึ่งฉบับที่มีความสำคัญแล้วก็เตรียมเข้าสู่การพิจารณาของสนช คือร่างพระราชบัญญัติควบคุมการขายตรงแล้วก็ตลาดแบบตรงนะครับต้องมีการปรับปรุงเนื้อหาให้เท่าทันกับธุรกิจขายตรงในปัจจุบันครับ
ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคมนี้ สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
เตรียมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง
ที่คณะกรรมธิการได้พิจารณาเสร็จแล้ว
ซึ่งได้เพิ่มความหมายของตลาดแบบตรงเอาไว้เพิ่มเติมก็คือ
หมายถึงการทำตลาดสินค้าหรือบริการลักษณะของการสื่อสารข้อมูล
เพื่อเสนอขายสินค้าหรือบริการโดยตรงต่อผู้บริโภค
หวังให้ผู้บริโภคแต่ละรายนั้นตอบกลับเพื่อซื้อสินค้าและบริการครับ
จากนี้ก็ยังกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจและผู้จำหน่ายอิสระ
ต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อผู้บริโภคในกรณีที่สินค้าและบริการ
ชำรุดบกพร่องหรือเกิดความเสียหายต้องมีการกำหนดเอาไว้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ต้องแจ้งไปยังสำนักงานรายงานเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ
ให้นายทะเบียนรับทราบตามหลักเกณฑ์และเวลาที่กำหนด
และยังระบุให้ผู้ประกอบการต้องมีหน้าที่จะทำเอกสารการซื้อขายสินค้า
หรือบริการ และให้ผู้จำหน่ายอิสระหรือตัวแทนส่งมอบเอกสารการซื้อขายสินค้า
และบริการให้แก่ผู้บริโภคพร้อมสินค้าหรือบริการด้วยโดยเอกสารจะต้องเป็น
ภาษาไทยที่เข้าใจง่ายครับ
ขณะที่เรื่องของการยื่นขอจดทะเบียนประกอบกิจการนั้นปรากฏว่า
ร่างกฎหมายที่ผ่านวาระแรกระบุเอาไว้ว่าหากห้างหุ้นส่วนจะต้องจดทะเบียน
หรือจะต้องมีทุนจดทะเบียนหรือว่าไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
แต่คณะกรรมธิการลดลงเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านบาท
ซึ่งคงต้องมีการถกเถียงกันในสภาสนช อีกครั้งนะครับว่าจะเห็นชอบตามที่กรรมาธิการนั้นปรับลดลงมาหรือไม่
ขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการกำหนดให้ทบทวนวงเงินหลักประกันแต่ละบริษัทขายตรงทุกๆสามปีด้วย
ในกรณีที่เมื่อปรากฏว่าผู้บริโภคได้รับความเสียหายจากผู้ประกอบการธุรกิจขายตรงเป็นจำนวนเงินเท่าใด
ก็ให้ในทะเบียนนั้นจ่ายเงินจากหลักประกันที่วางเอาไว้เป็นจำนวนเงินเท่านั้น
และยังเพิ่มบทลงโทษผู้ประกอบการธุรกิจเอาไว้อย่างชัดเจน
โดยหากผู้ที่ทำผิดเป็นนิติบุคคล กรรมการหรือผู้จัดการหรือบุคคลที่รับผิดชอบในการดำเนินงานต้องของนิติบุคคลนะครับต้องได้รับโทษตามไปด้วยครับ